ครับเราลงพื้นที่ไปพิสูจน์นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่อุทัยธานี
นะที่ชาวบ้านบอกว่ามีถนนทางโค้งใกล้กับวัดที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งพร้อมกับแฟนขับรถกลับบ้านช่วงดึกนะครับมาถึงทางโค้งตรงนี้เนี่ย
อันนี้เป็นช่วงกลางวันหน่อยนะเย็นค่ำยังไม่ค่ำดีนะครับ
มาถึงโค้งตรงเนี้ยเจอนกแสกบินมาทัก นี่มืดแล้ว นะ นี่โพลเพลแล้วค่ะ ค่ะ
มืดแล้วนะครับจากนั้นเจอผีผมยาวแลบลิ้นแล้วก็วิ่งตามรถ
จนต้องเร่งเครื่องหนีแบบไม่คิดชีวิตชาวบ้านในพื้นที่นะพระด้วยนะครับ
เขาก็ยืนยันกันว่ามีคนเจอจริงแถวนี้ทั้งเปรตทั้งผีผมยาวตามหลอกหลอนชาวบ้าน
จนไม่มีใครกล้าเดินผ่านช่วงกลางดึกขับรถผ่านยังไม่กล้านี่ฮะ
ทางโค้งใกล้วัดตรงนี้ที่อุทัยธานีโอ้โห เรื่องราวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีคนโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะครับบอกว่าถนนสายนี้เนี่ย
คือถนนสายบ้านท่าชะอมหนองฉางมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอุทัยธานีนะครับ
อยู่บริเวณวัดมะพร้าวสูงนะวัดมะพร้าวสูงเนี่ยนะฮะตรงนี้นะครับ
คนที่ประสบเหตุแล้วโพสต์เอาไว้บอกว่าช่วงตีหนึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะ
ก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เล่าให้ฟังทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่ผู้โพสต์นะครับ
ชื่อว่านายปัญญาทิพย์วันอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
เขาเล่าว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ ตอนนั้นตีหนึ่งเขากับแฟนก็ขับรถมาถึงทางโค้ง
เส้นทางถนนสายท่าชะอมหนองฉางใกล้กับวัดมะพร้าวสูง
แล้วก็มีสารเจ้าพ่อขุนด่านตั้งอยู่ด้วย อยู่อยู่นี่ฮะนกแสกวิ่งตัดหน้ารถ
กระจกมองหลังเห็นวิญญาณคล้ายผู้หญิงผมยาววิ่งตีคู่มา
แล้วแลบลิ้นอย่างนี้นะวิ่งตีคู่จากข้างหลังมาถึงประตูรถยนต์ข้างอะ
บลิ้นให้ดูด้วย ทำอะไรไม่ถูกตอนนั้น เหยียบคันเร่งแบบเร่งเครื่องหนีเลยอะ
เหยียบจนหลุดโค้งไปเลยฮะถึงจะไม่เห็นวิญญาณ
ครั้งสุดท้ายในครั้งที่ห้ากะว่าขอให้มองไปแล้วไม่เจอแล้วกันคิดในใจ
ก็ไม่เจอจริงนะครับ มาพีคตรงจะถึงสามแยกเดลัง
เห็น หันไปมองกระจกข้างคนขับซึ่งผมเป็นคนขับเองข้างขวาเนี่ยนะ
ก็เห็นว่าเขาเนี่ยวิ่งตีคู่รถมาแล้ว วิ่งตีคู่รถมาแล้ว
แล้วคือที่ข้างรถเลยครับห่างประมาณน่าจะช่วงแขนหนึ่งห่างจากรถ
ก็ ที่เด็ดกว่านั้นก็คือเขาแลบลิ้น แลบลิ้นคือแลบลิ้นค้างไว้เลย
แล้วก็ตาเขาจะเลือกเหลือกปิ้นหน่อย ผมก็ใจคอไม่ดีก็ไม่ได้ไม่ได้หันไปมองแบบชัดขนาดนั้น
ไม่ได้หันไปมองตรงก็คือหันแบบเหล่มองเอาต่างคนต่างเหล่ครับพี่
ส่วนตัวผมเองนี่ก็อยู่บ้านอยู่ที่นั่นยี่สิบกว่าปีนี่ก็ไม่เคยเจอนะครับ
ไม่เคยเจอจริงก็เพิ่งจะมาเจอวันนั้นนะครับ
แล้วไม่ใช่แค่คุณปัญญานะฮะชาวบ้านในพื้นที่พระในพื้นที่ท่านก็ยืนยันว่าเออแถวนี้ผีดุจริง
เราก็เลยลงพื้นที่ครับท่านผู้ชมครับไปบุกพิสูจน์กันหน่อยนะครับ
บริเวณถนนใกล้กับวัดมะพร้าวสูงที่ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
ถนนเส้นนี้เป็นถนนเลนสวนกันสองช่องทางนะครับเป็นทางโค้งผ่านสะพาน
ยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะไปทางวัดมะพร้าวสูงนะครับ
บริเวณวัดมะพร้าวสูงแห่งนี้ก็พอไปถึงเนี่ยทีมข่าวของเราบอกว่า
ขนหัวลุกทันทีนะฮะคือริมกำแพงวัดข้างทางก็มีแต่เจดีโกรธเก็บกระดูกคนตายฮะ
เรียงแบบเต็มไปหมดเลย พอมืดพอค่ำเข้ามาเนี่ยโอ้โห คุณเขียนมาสอน
ค่ะ เดินคนเดียวนี่เดินสองคนยังไม่ไหว

เห็นไหม โอ้โห แต่ภาพสวยมากนะคะแต่ก็แต่ก็วางเวง เขากลัวแทบตาย
เห็นมาสอนมาดูภาพสวยอะไรเนี่ย อืม ก็จากการสำรวจของทีมข่าวของเรานะครับ ภาพสวย
คำบอกเล่าของชาวบ้านในพื้นที่นะครับตลอดทางโค้งนี้นะ
ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมามักเจอผีอยู่ด้วยกันสามจุดนะครับ
จุดเดียวก็จะแย่เขาบอกเจอกันสามจุดนะครับ
จุดแรกเป็นจุดของหนุ่มคนที่โพสต์นะฮะที่ขับรถกลับบ้านพร้อมกับแฟนช่วงตีหนึ่งนะครับ
เจอผีผมยาวแลบลิ้นวิ่งไล่ตามจุดนี้เป็นจุดที่ตั้งสารเจ้าพ่อขุนด่านนะฮะ
จุดที่สองห่างจากจุดแรกประมาณห้าร้อยเมตรคือจุดสะพานเด่นรัง
เป็นจุดที่ชาวบ้านเจอผีผมยาวเหมือนกันยืนบนหัวสะพานแล้วกวักมือเรียกด้วย
นี่ฮะ หลังจากนั้นมีจุดที่สามอีก ค่ะ คุณผ่านไปสองจุดแรกอย่านึกว่าจะพ้น
มีจุดที่สามห่างจากจุดสะพานเด่นรังมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร
จุดนี้ชาวบ้านบอกหนักเลยเจอผีเปรตเลย ตรงนี้คือบริเวณวัดมะพร้าวสูงแล้วนะฮะ
มาถึงวัดนี่เจอเปรตเลยค่ะนะฮะโอ้โห งั้นถ้าผ่านจุดแรกไม่เจอผีคุณอาจจะเจอที่จุดที่สอง
ถูกต้องครับ ถ้าจุดที่สองคุณยังไม่เจอคุณอาจจะเจอผีในจุดที่สาม
จุดสามนี่เจอเปรตเลยฮะ ไม่กลัวผีใช่ไหมเพราะฉะนั้นจุดสุดท้ายหน้าวัดเจอเปรต
แล้วถ้าเจอสามจุดเลยทำไงคะ ก็นั่นแหละ ผมว่า หัวโกรธแน่นอนนะครับ
เอาเราก็ถามพระดีกว่านะ เราไปคุยกับ พระครูอุทิศธรรมคุณนะครับ
พระอาจารย์มะยมนะฮะจ้าวาดวัดมะพร้าวสูงนะครับ
ท่านบอกว่าสิ่งลี้ลับที่ตามหลอกหลอนชาวบ้านเนี่ยยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
และท่านเจ้าวาดเคยเจอกับตาตัวเองมาแล้ว ท่านเจ้าวาดบอกว่า บริเวณหลังวัดมะพร้าวสูงเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เป็นเมนเผาศพ ข้างหลังเมนเป็นป่าช้าเก่าแล้วเป็นทางผีผ่านมาก่อนด้วย
นี่ระดับท่านเจ้าวาดบอกเลยนะฮะ ท่านเจ้าวาดบอกว่าสมัยที่ ยังเป็นสมัยก่อนตอนนู้นน่ะนะ
เคยเห็นผีเปรตอยู่ที่บริเวณแถวนั้นแถวทางผีผ่านแถวป่าช้าเก่า
รูปร่างสูงใหญ่แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ มือนี่ใหญ่นะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นผีเปรตผู้หญิงหรือว่าผู้ชายมายืนให้เจ้าวาดวัดเห็นเลย
ตอนนั้นกลัวมากนะครับแต่ท่านก็ตั้งสตินะครับแล้วก็หันหลังให้สวดมนต์แผ่เมตตา
ก่อนที่เปรตตนนี้จะหายไป แบบนี้เลยครับ ขนาดเป็นพระเป็นเจ้ายังไม่เว้น
ค่ะ เห็นไหม แล้วจะ คนก็เลยโดนกันไปหมดนะครับไม่เท่านี้นะครับ
อาจารย์มะยมยังเล่าให้ฟังด้วยว่านอกจากผีเปรตที่เคยเจอแล้ว
ยังเคยเจอผีบนสาราวัดด้วยนะครับเป็นผู้หญิงผมยาวแล้วก็ผีเด็ก
นั่งเล่นอยู่บนโรงศพ เหตุการณ์นี้เนี่ย ท่านเจ้าวาดยอมรับว่า
ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นพระแต่ท่านก็กลัวนั่นแหละนะ
แต่ก็ใช้วิธีก็คือตั้งจิตตั้งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาให้
แล้วผีพวกนี้ก็หายไป ครับ โอ้โห คือท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
ในหมู่บ้านนี้ค่ะคุณผู้ชมสมัยก่อนจะมีคนเลี้ยงผีโพงผีมอน
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพอคนเลี้ยงตายไป
ลูกหลานไม่ได้สืบทอดไม่ได้ดูแลให้ดี
ที่เคยเลี้ยงเอาไว้เหล่านี้ก็เลยออกมาอารวาสค่ะ
ที่นี้ก็เป็นวัดเก่า เป็นวัดเก่าแก่
สร้างมาประมาณร้อยกว่านะร้อยกว่าปีเห็นจะได้
ตามหลักตามที่เห็นเห็นพวกใส่กระดูกใส่อะไรเนี่ยจะเป็นของเก่ามาก
เป็นวัดที่ เล่าขานกันมา แต่ถามว่าเรื่องผี

น่ากลัวมากที่เนี่ย เอาพระจีวรพาดไปนี่แหละ
เดินไปเดินไป สักประมาณสัก จะถึง สะพานอยู่ตรงนู้นนะ
สะพานอยู่เสานะเอ้า เด็กอะไรมานั่ง
คิดว่าใครมานั่งรอเรา เดินไปสองเก้า
ทำไมมันสูงจัง เราก็พิจารณานะ
เดินไปอีกสองก้าวก็จะถึงแล้ว อุ้ย มันไม่ได้นั่งสะพานนะ
มันยืนนี่ว่ะเนี่ยยืนแล้วพิงพิงพิง
พานนะนะหันหน้าไปทางไปทางตามลำคลองอะโอ้โหเราก็ตอบตัวเองว่าเปรตนี่หว่าเนี่ย อืมนี่ค่ะ ท่านเจ้าอาวาสเป็นคนเล่าให้ ฟังเองเลยนะคะ ที่ นี่ก็ เป็น วัดเก่า
ทีมข่าวก็คุยกับชาวบ้านชื่อว่าป้าประกาย
ชาวบ้านมะพร้าวสูงนี่แหละก็ยืนยันว่าโอ้โห
เมื่อกลางปีที่แล้ว กำลังกลับจากไปหาคนงานเก็บถั่ว ครับ
ขี่รถกลับบ้านประมาณเที่ยงคืนนะคะพอมาถึงหน้าวัด
นกแสก บินแล้วก็มาตกที่ล้อหน้ารถ ครับ แล้วนกแสกยิ้มให้
ประกายบอกนกแสกยิ้มให้ แล้วขวางทางอยู่แบบนั้น
ประกายตั้งสติแล้วก็พูดว่าทางใครทางมันเถอะ
ครับสักพักเจอเปรตค่ะนี่ไงต้องผ่านหลายด่าน
เปรตสูงเท่าต้นตานยืนก้มหน้าอยู่
ป้าบอกว่าไม่ไหวแล้วเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์บิดหนีไปเลยค่ะ
แล้วมันก็แงะมายิ้มกับเราแล้วบอกทางใครทางมัน
อย่ามาทำอะไรเขาก็ไปเราตั้งสติให้ดี จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเรา

มันสูงเราก็มองแล้วก็ผ่านไปแล้วก็มากลับบ้าน
ขนหัวลุกแต่เราก็ตั้งสติว่าอยู่เฉย
มันก็สูงอะคล้ายสูงมากเลยอะสูงจากสะพานนั่นน่ะ แม่

ถ้าเจอนี่จะตีเลยนะไม่ได้ตีหมานะ

แต่นี่เสียงจริงนะเนี่ยนำโชคบุญชูไปนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
ตอนที่ทีมข่าวของเราบันทึกภาพอยู่อะค่ะ
เก็บภาพบรรยากาศอะไรอย่างนี้เนี่ยนะ

คือไม่กลัวก็ต้องกลัวขนลุกอะ

นี่ค่ะ เสียงจริงจากสถานที่จริง โอ้โห

ไม่ใช่กราฟิกอิเมอร์ซีฟ

ที่เราจะใช้เวลาที่จะมีเรื่องขึ้นมา

ทีมข่าวไปคุยกับคนที่เขาบอกว่าเป็นร่างทรงอะค่ะ

ก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าหมอนะ

ที่นี่มีแบบร่างทรงที่เขาเชื่อกัน

ผีที่เจอเนี่ยนะ

เป็นผีบริวารของเจ้าพ่อขุนด่านสองตน

คือผียายคืนกับผียายมาเป็นญาติกันครับ
ยายมาจะผิวสีดำแดงชุด

จะใส่ชุดไทยสีฟ้าแขนกระบอก
แล้วก็ทั้งผียายคืนและผียายมาครับ
อยู่ตรงนั้นเป็นสิบสิบปี
นิสัยคือชอบหลอกชาวบ้าน
โดยเฉพาะคืนวันสำคัญเช่นวันพระ
พระจันทร์เต็มดวงจะมาเลย
ยายคืนผียายมามาคู่กันเป็นญาติกัน

แล้วก็เออก็คือว่า
เออยายมายายคืน

เห็นเห็นเห็นบ่อย
แล้วก็ทำร้ายก็บ่อย

ก็คือแฝงนะครับ

ท่านเจ้าอาวาสก็พาทีมข่าวของเรา
ค่ะ ก็จุดเดียวกันกับที่ป้าประกายเล่าให้ฟังเลยนะคะ

พิธีจุดทูปเทียนแล้วก็บอกกล่าวดวงวิญญาณแบบนี้ค่ะ ครับ
พอทำพิธีเสร็จเนี่ยนะคะ

ชาวบ้านกับตัวท่านเอง
เห็นผีเปรตและเห็นผีผู้หญิงยืนอยู่บนสะพานจริง

มืดอย่างมืดด้วยมืดมาก
เป็นร่างคนเป็นคนเลยเพราะเดินหงายด้วย

ทำไมทำไมคนสูงจัง
มาเริ่มเริ่มเริ่มใจมันเริ่ม

ผมจะไม่มีอะไรหรอกนะคงไม่มีอะไร
สูงเท่าเลยเลยสายไฟเนี่ยนะ

นี่ครับท่านผู้ชมครับทั้งท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ชาวบ้านยืนยันตรงกันหมดนะครับอ่า
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยได้ทำการทดลองขับรถตามเส้นทางที่นายปัญญาได้ขับรถผ่านนะฮะ
แล้วก็เจอเอาแบบมืดดึกอย่างนี้เลย
คุณนำโชคบุญชูก็ไปกับช่างภาพของเราผู้ช่วยช่างภาพ
เกือบสองกิโลเมตรนะครับช่วงกลางคืนนี่ทัศนวิสัยโดยรอบนี่
คือแทบจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าไม่มีไฟส่องสว่างตามทางเลยนะครับ

แล้วบรรยากาศนี่แบบเงียบกริบวางเวง แทบไม่มีรถผ่านเลยอะ
นี่ครับ เราก็พยายามที่จะดูว่าเออจะเจอสิ่งลี้ลับ
ลับอะไรอย่างที่เขาเจอกันไหม แต่ไม่เจอนะครับ
ไม่ไม่เห็นอะไรนะครับ อ่า ก็ สรรเจ้า
ท่านก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ไปทุกจุดนะครับ
ตามที่เขาบอกกันว่ามีอยู่สามจุดอืม
ชาวบ้านเขาจะเจอกันบ่อยทั้งผีแล้วก็เปรตนะครับ
แต่ไม่เจอนะ แต่หมอที่เป็นร่างทรงเขาบอกต้องวันพระใช่ไหม
จะเจอบ่อย สงสัยต้องให้นำโชคไปอีกที

คืนวันพระ อ่าเผื่อนำโชคจะโชคดี ค่ะ อืม
จะได้เจออะไรดี ให้พ้นสามจุดนะที่ผีรออยู่อะ
เอาไปนั่งอยู่สักจุดละชั่วโมง ไปนั่ง ล่อผีหน่อย
คุณภาคภูมิใจร้ายเหมือนกันเนาะ เอาเป็นว่าไม่เจอก็ดีแล้วนะครับ
ทีนี้นะครับเรื่องราวของนกแสกนะครับ
ที่ทั้งนายปัญญาแล้วก็ป้าประกายบอกว่าต้องเจอก่อนเจอผี
กแสกต้องมาทักก่อนจากนั้นจะมีผีวิ่งตามรถมา
หรือว่ามาปรากฏตัวให้เห็นหรือว่ามีผีเปรตให้เห็น
นกแสกนะครับทุกผู้ชมครับผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะได้ยินชื่อกันมานานนะครับ
ตามความเชื่อคนโบราณเชื่อว่าเป็นนกผีเป็นนกแห่งความอัปมงคลนะครับ
ถ้าไปบินไปร้องนะผ่านบ้านหลังไหนที่บ้านหลังไหนมักมีคนตายเกิดขึ้น
แต่นี่ไม่ใช่ความเชื่อทางหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ อืม
ไม่มีอะไรยืนยันนะครับว่าเจ้านกแสกตัวนี้จะทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้
ทำให้คนตายเกิดขึ้นแต่ที่พิสูจน์ชัดก็คือนกแสกเนี่ย
เขาเป็นสัตว์สำคัญในระบบนิเวศนะครับทุกผู้ชมครับ ช่วยกำจัดหนูนะ
ช่วยเหลือกเกษตรกรนะกินหนูเป็นอาหาร
หนูที่ไปกัดกินพืชไร่นาข้าวอะไรพวกนี้นะครับ
นกแสกอยู่ในรายชื่อสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะครับห้ามล่าห้ามค้าฝ่าฝืนมีโทษนะครับ
โทษจำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ค่ะ
ถ้าเจอมันมาร้องบินผ่านอะไรพวกนี้อย่าไปยิงอย่าไปฆ่ามันนะ
เพราะเขาจะบอกว่าคือมันเป็นเหมือนเป็นรางร้ายไงถ้าเจอนกแสกอะไรแบบเนี้ย ใช่ครับ
แต่นำโชคบอกว่าน่ากลัวจริงนะทีมข่าวของเราคุยกันบอกจุดที่พาท่านเจ้าอาวาสไป
ท่านเจ้าวาดชี้จุดว่าเนี่ยเจอเปรตตรงเนี้ยชี้จุดปุ๊บหมาหอนวู้อย่างนี้เลยอะ
วันพระนำโชคต้องไปวันพระ คืนวันพระเลย ครับ อีกรอบ จริง